มาต่อกันที่เรื่องราวของวอเล็กบอลกันบ้างนะคะ
จะมีสนามที่ไทยเป็นเจ้าภาพเป็นสนามที่ห้า

นี้จะให้เป็นเจ้าภาพที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
นี้นะคะสองนักวอลเลย์บอลของไทย ไม่ว่าจะเป็นทัดดาวนึกแจ้ง หรือพิมพิชยากกรำเขาออกมาแสดงความเสียใจด้วยที่โค้ช
ประกาศขออำลาตำแหน่งหลังจากไม่สามารถพาทีมไปเล่นโอลิมปิกเกมส์ที่ญี่ปุ่นได้ค่ะ ควันหลงวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะคะ
หลังจากจบการคัดเลือกโอลิมปิก สองพันยี่สิบ โซนเอเชีย สองนักตบอย่าง
ทัศน์ดาวนึกแจ้งแล้วก็พิมพิชยากกรำนะคะ
ไปร่วมงานแถลงความพร้อมก่อนการแข่งขันวอเล็กบอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ
ซึ่งทั้งสองคนออกมาบอกนะคะว่ารู้สึกเสียใจกับการลาออกของโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลค่ะ
ก็คุยกันอยู่ค่ะก็รู้สึกเสียใจค่ะ
บอกสั้นเนาะว่าเสียใจก็อาจ จะยังแบบบางทีความรู้สึกไม่รู้จะบรรยายยังไงทิศทางของ

ความเห็นจากแฟนวอเล่บอกว่าอยากให้ดึงโค้ชออสกลับมา
ส่วนก็บอกว่าใช้โค้ชต่างชาติดูบ้างนะครับ
ส่วน เรืออากาศโทชาลิตวงประเสริฐนะครับ
รองประธานและเลขาธิการสาพันธ์วอเล็กบอลแห่งเอเชียเผยว่า
เดินทางมาตรวจสนามสำหรับการแข่งขันวอเล็กบอลเนชั่นลีก สองพันสิบเก
สนาม ห้า ซึ่งเป็นสนามสุดท้ายนะครับ
จัดที่ไทยนะครับวันที่ สิบหกถึงสิบแปด มิถุนายน
จะเลือกอาคาร สี่พัน ที่นั่งจังหวัดภูเก็ตเป็นสนามแข่งขันค่อนข้างสูงนะครับ
โอกาส หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าที่บางกอกอารีนา
เนื่องจากไม่มีความพร้อมหลายอย่างนะครับ
ซึ่งอาคาร สี่พัน ที่นั่งจะมีขนาดที่เล็ก
แต่ก็มีความพร้อมด้านอื่นหมดทุกอย่าง

เนื่องจากมีเที่ยวบินตรงมาลงที่ภูเก็ต
และก็ถือเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยว
ซึ่งอนาคตนะครับก็จะมีสนามแข่งขันไว้เป็นทางเลือกเพิ่มขึ้น

คาดว่าจะมีขึ้นภายในเดือนนี้นะครับ
ก็จะแข่งขันกัน สิบแปด มกราคมถึง ยี่สิบเก้า มีนาคมนะคะ
เลขแรกค่ะจะเริ่มวันที่ สิบแปด มกราคมไปจนถึง สิบหก กุมภาพันธ์
หลังจากจบเล็กแรกนะคะก็จะตัดทีมอันดับที่แปด

เลขที่สองก็จะคัดเอาสี่ทีมจากเจ็ดทีม
เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปค่ะ
ปิดท้ายที่มูลนิธิเอสแห่งประเทศไทย
จัดกิจกรรมวิ่งการกุศลวิ่งอีกนิดพิชิตเอด

วัตถุประสงค์เพื่อเป็นการให้คนไทยแสดงพลัง

และลดการรังเกียจกิจการและเลือกปฏิบัติ
ให้หมดจากประเทศไทยภายในปี สองพันห้าร้อย
รายได้ทั้งหมดนะครับจะนำไปทำงานป้องกัน

และครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากเอสครับ